คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องดีๆกันบ้างนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ

ฟื้นสมดุลป่าต้นน้ำเปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้
เพื่อเป้าหมายในการมุ่งสู่ชุมชนคาร์บอนต่ำ
ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ ครับ ฐานกระสุนกล้าน้อยจุดกลางหนังสติ๊กสุดมือเพื่อยิงลูกกอกเข้าไปในป่าปลูกให้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการท่องเที่ยวอนุรักษ์ป่าชุมชนคนต้นน้ำวังไทรจุดเริ่มต้นการบริหารจัดการน้ำและอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมเดินป่าฝ่าดงไผ่ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
โดยมีคนในชุมชนเป็นพี่เลี้ยงก่อนต่อยอดพัฒนาทักษะอาชีพแก่ชุมชน
ส่วนกระดาษกระป๋องขวดแก้วพลาสติกเหล่านี้
ถูกคัดแยกเพื่อนำไปสร้างรายได้
คุณผู้ชมค่ะที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีถังขยะตั้งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
เพราะขยะมีคุณค่าและสร้างรายได้ได้
โดยขยะทั่วไปที่เผาไม่ได้จะถูกนำไปขายค่ะ
หลังจากนั้นจะผ่านกระบวนการบริหารจัดการ
ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงทดแทนซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ผู้นำชุมชนยอมรับว่าการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
ทำให้เกิดความร่วมมืออย่างยั่งยืน
เขาขายได้เขามีเงินรายได้ในแต่ละเดือนเป็นค่าอาหาร
เขาเห็นความสำคัญตรงนี้และสิ่งสำคัญมันส่งต่อความสุข
ให้กับคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง
มุ่งเน้นกระบวนการผลิตสีเขียวมาโดยตลอด
เป้าหมายเป้าหมายแรกก็คือการใช้พลังงานทดแทนก่อน
ในปี สองพัน สามสิบ นะครับปูนทุ่งสงเนี่ยเรามุ่งไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทดแทน
พลังงานไฟฟ้าทดแทนต่างวันนี้นะครับ
ในปี สามสิบ เราก็ให้ได้สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ

จากจุดเริ่มต้นในการชวนชุมชนรักโลก
สู่การร่วมสร้างสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน

กนกรัฐโกวิชัย ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน